วลีหรือว่าวักทองนี้นะครับมันใช้ได้หรือไม่ได้กับทุกเหตุการณ์
ใจเย็นเดี๋ยวเรื่องเล็กจะเป็นเรื่องใหญ่เคยได้ยินใช่ไหม
ใจเย็นลูกหนี้โหดซิ่งกระบะชนรถเจ้าหนี้

เฮ้ยก็ยังไม่ถึงไม่เหรอค่างวดอะมันยังไม่ถึง
ทำไมมาก่อนอะมาก่อนครับ
เรื่องผมว่าเรื่องเล็กนะ
มันกลายเป็นเรื่องใหญ่เพราะไล่ชนเขาแบบนี้
เอาไม่ได้
น้าออกล้อ

พอ

ไม่รู้ ไม่ใช่พี่นะ
ทำไมผมถึงบอกว่าเดี๋ยวเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ ค่ะ
จากเรื่องติดหนี้เขาพันเดียวเนี่ย อืม
อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าเข้าองค์ประกอบพยายามฆ่าหรือเปล่า
น่ะสิ ต้องไปดูนะว่าตำรวจคิดยังไง

คนแจ้งความจะแจ้งนะฮะ

รถกระบะคันสีออกแดงส้มแดงส้มเนี่ย

รถคันนี้สีขาวจอดอยู่

มาเก็บค่าผ่อนทองกับค่าผ่อนเครื่องใช้ไฟฟ้า

รถกระบะคันสีแดงส้มเนี่ยชนรถกระบะ
ชนแล้วชนอีกชนอีกชนแล้ว
เป็นรถของพนักงานเงินผ่อน

เพราะว่าถูกรถกระบะคันนั้นชนแล้วชนแล้ว

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นวันที่สิบเจ็ดธันวาคม
ที่ผ่านมาที่อำเภอวัดสิงห์จังหวัดชายนาฏครับ

อายุสี่สิบปีคนนี้คนไปทวงหนี้

เล่าบอกว่าวันนั้นเขาเขากับ

บุญยงคือคนขับรถคันสีแดงส้มนั่นน่ะ

พันหนึ่งแต่พอไปถึงลูกหนี้

อันนี้เขาเล่าแบบนี้นะแต่นายบุญยงเนี่ย
ไม่พอใจถือขวานไล่ฟันน้องผู้หญิงจนเมียของลุงต้องล็อกบ้าน
ไม่ให้ลุงออกมานะโอ้ทำไมลุงเป็นแบบนั้นน่ะ
จากนั้นนายมานะเนี่ยก็รีบขับรถหนีออกจากบ้าน
ครั้งแต่เมื่อกี้เราเห็นกี่ครั้ง สี่ได้ไหม แต่ในข่าวบอกเป็นสิบครั้ง
รถพังเสียหายนะฮะแล้วก็หนีไปนะครับแล้วก็หนีไป
เพราะว่าประตูรถพังนะครับเปิดไม่ได้ทางนี้ก็หนีไม่ได้
แต่ทางนู้นหนีนะครับอีกฝั่งก็ติดต้นไม้ นายมานะบอกนึกว่าตายแล้วเหมือนกัน
บอกเหมือนน้องผู้หญิงเลยแต่จู่นายบุญโยก็หยุดไปเองครับ
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปกับเมียส่วนรถคันก่อเหตุน่ะคุณผู้ชมฮะ
ตอนนี้ถูกจอดทิ้งอยู่ที่สพวัดสิงห์สภาพพังยับไม่ยับได้ไงนี่ฮะ
สภาพเป็นแบบนี้เลยโอ้โหชนเนี่ยหม้อน้ำแตกเปล่า นะครับ คือไม่ต่างกับ รถสองคน
สภาพใกล้กันอะคันนั้นก็ถูกชนหลายครั้งค่ะมีข้อมูลจากฝั่งลูกหนี้
คุณผู้ชมนะ จริงแล้วค่างวดพันหนึ่งเนี่ยกำหนดนะฮะฟังเขาบ้างลูกหนี้นะ
กำหนดชำระจริง ยี่สิบ ธันวาคมวันนี้ที่อะไหร อะยังเนี่ยยังไม่ถึง วันนี้ สิบเก้า พรุ่งนี้
แต่พนักงานมาเก็บก่อนถึงเวลาไงก็คุยกันแล้วไงเดี๋ยวถึงกำหนดก็จ่ายไง
จ่ายแน่นอนไงทำไมมานะนายบุญยงครับ เป็นคนค้ำนะคือเขาไม่ใช่ลูกหนี้โดยตรง
เขาค้ำเงินกู้ให้น้องเมียฮะ นะครับมีรายงานข่าวบอกบุญยงเป็นผู้ป่วยจิตเวช
มีความพยายามจะบอกแบบนั้นนะพนักงานที่ไปติดตามทวงเงินค่างวดนะฮะ
นี่แหละครับคือเขาบอกว่าเขาไม่พอใจอะคุณมาก่อนเวลา ก่อเหตุแล้วเขาบอกเขาไม่ได้หนีไปไหนนะ
แต่อีกฝ่ายแจ้งความแล้วครับก็ถ้าแจ้งความเหรอแจ้งความบุญยงก็บอกว่าอ้าวไม่เป็นไร
ก็ปล่อยว่ากันไปตามกฎหมายแต่ผมแม่ผมเป็นห่วงข้อหาเหลือเกิน
ใจเย็นเดี๋ยวเรื่องเล็กจะเป็นเรื่องใหญ่ครับคุณผู้ชมฮะ
หน้ารถนี่ยับขนาดนี้เลยอะ แล้วมันก็กลายเป็นว่ามากกว่ามากกว่าหนี้ที่ติดอยู่อีกอะ เออ
ค่าซ่อมรถค่าอะไรพวกนี้ สติขาดผึงจากจากค่างวดหนึ่งพัน นี่เท่าไหร่แล้วไม่รู้แหละ แล้วเนี่ย เดียว เท่าไหร่อะ
ผมเป็นห่วงข้อหาจริงผมไม่รู้พนักงานสอบสวนกับ เจ้าทุกข์เนี่ยเขาจะคิดยังไง

นั่นน่ะสิทั้งรถเรารถเขา